ตำรวจจับตัวในหมีได้แล้วนะคะในหมีที่ไปก่อเหตุ
เผาบ้านของอดีตแฟนสาวจนบ้านได้รับความเสียหายไปถึงสองหลังค่ะ
จับตัวในหมีได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะคะ
หนีไปอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะในหมีหรือนายวันนัทบุญเชื่อมอายุยี่สิบเก้านะคะ
เผาบ้านของอดีตแฟนสาวอายุสิบหกอะค่ะเพราะว่าโมโหที่เขาไม่ยอมไปอยู่ด้วย
เขาหนีไปอยู่กับเพื่อนเพราะว่าไปรู้ว่าเออในหมีคบไปแล้วถูกทำร้ายร่างกายเขาก็ไม่อยากอยู่ด้วย
ในหมีโมโหไปเผาบ้านวันที่สามสิบเมษายนครั้งหนึ่งหนึ่งพฤษภาคมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมีคนเห็นในหมีเลยเป็นคนก่อเหตุเห็นกับตาเลย
ตำรวจใช้เวลาอยู่หนึ่งสัปดาห์นะคะจับได้แล้วจับได้เมื่อวานตอนเย็นประมาณหกโมงเย็น
ตำรวจภูทรจังหวัดสิงห์บุรีกับชุดสืบสวนสพอินบุรี
ไปจับในหมีได้ที่กระท่อมกลางไร่อ้อยในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็ต้องเนี่ยเจ้าหน้าที่ปิดล้อมกระท่อมนะคะในหมีรู้ตัววิ่งหนีด้วยนะ
วิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่อะ แต่สะดุดล้ม ก็เลยถูกจับ
ของกลางนะคะก็มีรถจักรยานยนต์ชื่อเจ้าของรถคือชื่อของแม่เลี้ยง
หมีสารภาพว่าวางเพลิงบ้านแฟนสาวกับบ้านญาติของแฟนสาวจริง
ก่อเหตุคนเดียวเพราะโกรธแฟนสาวที่ตีตัวออกห่างไม่ยอมไปอยู่ด้วยกัน
วันนี้ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพอินบุรีคุณผู้ชมค่ะ
คนไปตะโกนด่าทอกันแบบเยอะมากเลยนะ จนในหมีเองโอ้โหน่าเครียดเลยครับ
โอ้โหหน้าโรงพักนี่คนเยอะเลยนะ

ก็บอกว่าอยากจะให้ในหมี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พฤษภาคมอะค่ะ คิดว่าเขาจะเอามาทำแผน
ก็อยากจะให้เขาพามาดูสภาพบ้านมันเป็นสภาพนี้
ทำได้ยังไง ทำทำไม
เดือดร้อนกันแค่ไหนทำขนาดนี้แล้วสูญเสียทุกอย่าง

อยากจะรู้ถ้าเกิดเป็นบ้านเขาเองเขาจะคิดยังไง

เพราะผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรผมก็หาเช้ากินค่ำ

หมีนี่ขอใช้สิทธิ์ปฏิเสธการทำแผนนะฮะ

แต่ว่าญาติไม่ใช่ญาติฮะคนที่เขาเป็นผู้เสียหายบ้านที่ถูกเผาเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจว่าโอ้โหจะรอทำร้ายลุมสกรรมอะไรหรอก
เขาอยากให้มาเห็นว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาเดือดร้อนขนาดไหน
ไม่ใช่แค่ตัวบ้านทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้เขาทั้งหมด

อย่างนี้นอกจากคดีอาญาเนี่ยต้องฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายให้หมดเลยนะ
เสียหายไปสองหลังทรัพย์สินเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเห็นไหม
ค่ะคือไม่เหลืออะไรเลยอะดูสิ ทรัพย์สินก็พังเสียหายหมดต้องมาสร้างบ้านใหม่อีกอะ ใช่ไหม วันนี้ตำรวจได้เชิญตัวเจ้าทุกข์นะครับก็คืออดีตแฟนสาววัยสิบหกปีของในหมี ใช่
รวมทั้งนางสุธินฉ่ำเจริญป้าของน้องวัยสิบหกนะฮะ
แล้วก็แม่ของเจ้าของบ้านหลังที่สองวันที่สองที่ถูกเผาอะนะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพราะว่าถูกในหมีเนี่ยนอกจากเผาบ้านแล้วยังเอาปืนขู่อีกอะ
ถ้าหญิงสาวเขาบอกนะครับทั้งสองคนบอกว่าดีใจมาก
ที่ตำรวจจับในหมีได้จะได้นอนหลับสักทีนึงไม่ต้องระแวงกันอีก
น้องหญิงสาววัยสิบหกนะครับ บอกว่าทันทีที่ในหมีเห็นหน้าเธอที่โรงพักนะ
พูดกับเธอว่ายังไงรู้ไหม พูดใส่เธอว่าปากดีนักนะ
นี่ฮะ แล้วก็ยังมองเธอด้วยสายตาอาฆาตแค้นแบบที่ไม่สำนึกผิดอะไรเลย
ส่วนป้าสุธินวันนี้ท่าทางแบบเหนื่อยล้ามากนะฮะเพราะว่าต้องคอยเฝ้าบ้าน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืนกลัวว่าในหมีจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
เพราะว่าขู่เอาไว้ว่าจะเผาให้หมด บอกว่าตอนนี้จับได้แล้วก็โล่งใจ
ที่ไม่มาทำแผนป้าสุธินบอกว่าในมุมหนึ่งก็ดีแล้วนะ
เพราะว่าบรรดายาดเนี่ยก็โกรธแค้นนะครับ
แล้วก็ต้องหวาดระแวงกันมาหลายคืนไม่รู้เหมือนกันว่า
ถ้าเกิดเจอหน้าในหมีเนี่ยตอนมาทำแผนเนี่ยมันจะชุลมุนวุ่นวายไหม

เขาก็อดหลับอดนอนเขาคงไม่ยอมกันหรอก
ก็ดีแล้วล่ะ ได้พักผ่อนไม่ต้องหวาดระแวง
เห็นค่ะหนูก็เห็นเขาก็เห็นเขาก็มองมาแต่ตา

จ้องเหมือนแค้นอยากให้ อยู่ในคุกไปนาน ไม่ต้องออกมาหรอก ตลอดชีวิตได้ยิ่งดี
นี่ฮะสุดท้ายแล้วก็จับได้แล้วนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้เมื่อช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ
เผาบ้านของอดีตแฟนสาวหลังจากที่เขาไม่อยากคบด้วยแล้วแล้วเขาหนีไปอยู่บ้านเพื่อน
หลังก่อเหตุก็โทรไปหานะขู่ว่าจะเผาบ้านให้หมดนะครับ
เผาไว้สามสิบเมษายนก่อนหนึ่งพฤษภาคมไปเผาบ้านญาติที่อยู่ใกล้กัน
เหลือบ้านของป้าของอดีตแฟนสาวหลังเดียวนะฮะโชคดีไม่มีใครเจ็บนะครับ
ตำรวจก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็จับได้เมื่อวานนะครับ
แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ที่เป็นที่อยู่อาศัยนะฮะ ซึ่งผู้ต้องหาปฏิเสธการไปทำแผนนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาล นี่ต้องให้เรียกค่าเสียหายให้เข็ดนะ

หรือว่าขยายผลได้เรื่องมาข่งมาขู่พวกนี้พยายามโค้งพยายามฆ่าต้องแจ้งให้หมดพวกนี้